ประเด็นช่วงนี้มาดูประเด็นเรื่องลิงเก็บมะพร้าวกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันเยอะมาก
มีความคิดเห็นว่าการที่ไทยใช้ลิงเก็บมะพร้าว
มันคือการทารุณกรรมสัตว์จนทำให้ตอนนี้
เปอร์มาร์เก็ตในหลายแห่งของประเทศคู่ค้ามะพร้าวแล้วก็กะทิของไทยเนี่ย
อดมะพร้าวถอดกะทิออกจากเชลฟ์วางของวางสินค้าหมดแล้วนะคะ
เรื่องนี้ทางกระทรวงพาณิชย์บอกว่าเดี๋ยวต้องมีการทำความเข้าใจกัน
เดี๋ยวจะเชิญตัวแทนองค์กรพิทักษัตริย์ผู้ประกอบการแล้วก็คณะทูต
เจรจาและมาดูให้เห็นว่าการที่ไทยใช้ลิงเก็บมะพร้าวเนี่ย
มันคือวิถีชีวิตมันคือวัฒนธรรมไม่ใช่เพื่อการอุตสาหกรรม
และการทารุณกรรมสัตว์ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
บางครั้งดีกว่าลูกอีก อาบน้ำกินสามเวลาเรียบร้อย ผลไม้ มื้อเช้า
เที่ยงเย็นมีไม่ได้ไม่ได้ไม่
มันจะทำได้น้อย ไม่ไม่ค่อยทำไม่ไม่ค่อยมีต่อเที่ยว มี
ไม่ใช่แบบนั้นมันเข้าใจผิด
นิรันดร์วงวานิชเจ้าของศูนย์ฝึกลิง
เพื่อการเกษตรครองน้อยจังหวัดสุราธานี

เป็นภูมิปัญญาวิถีเกษตรที่สืบทอดกันมากว่าร้อยปี

ตามที่องค์กรพิทักษ์สัตว์หรือพีต้ากล่าวหา
ซุปเปอร์มาร์เก็ตหลายแห่งในอังกฤษ
เริ่มมาตรการแบนกะทิและมะพร้าวไทย
ทั้งที่ประเทศไทยไม่ได้ใช้แรงงานลิงเก็บมะพร้าวทั้งหมด
เช่นเดียวกับผู้มีอาชีพรับซื้อมะพร้าว

ที่ยอมรับกังวลว่าเรื่องนี้อาจเป็นต้นเหตุทำให้ราคามะพร้าวตกลงอีก
จากที่ก่อนหน้านี้เคยราคาขึ้นสูงถึงลูกละ ยี่สิบห้า บาท

และมีแนวโน้มลดลงอีก
เป็นห่วง ว่าราคามะพร้าวตอนนี้บ้านเรามันมันก็ไม่ค่อยดีด้วยแล้วก็มะพร้าวมันบ้านเรามันเยอะ มันเป็นปลามันก็น้อยแต่มะพร้าวบ้านเรามันพื้นพื้นบ้านมันตั้งแต่ เมื่อก่อนมันเยอะ ตอนนี้มันก็ยัง ถ้าแบนน้ำกะทิแล้วเราขายขายที่ไหน
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ระบุนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดปัญหา
ทั้งที่เคยชี้แจงไปแล้วหลายครั้งว่าภาพลิงเก็บมะพร้าว
เป็นการสะท้อนวิถีด้านวัฒนธรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว
ไม่ใช่การกระทำเพื่ออุตสาหกรรมเพราะความเป็นจริง
การใช้ลิงเพื่ออุตสาหกรรมไม่คุ้มค่าต่อการลงทุน
ล่าสุดกระทรวงพาณิชย์เตรียมเชิญผู้ประกอบการมหารือแปดกรกฎาคมนี้
เพื่อหาแนวทางทำความเข้าใจกับประเทศผู้ค้า
ไปจนถึงองค์กรพิทักษัตริย์
รวมทั้งเตรียมเชิญทูตของประเทศคู่ค้าลงพื้นที่
ดูการเก็บมะพร้าวและกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์มะพร้าวของไทย
เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนขึ้นอีก
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน